อ๋อไม่ได้หรอ

เรียกมาเลย

ที่เมื่อกี้มันก็ไม่ติด
เรียกมาเลย เรียกมาเลย

ปิดเมื่อกี้มึงก็ไม่ปิดเมียมึงเหรอ

ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาที่นี่
อะเดี๋ยวพี่คุยกับตำรวจเองมา ค่ะมีปัญหาเลยไหม
ไม่ต้องทำตัวดีเด่นหรอก
เขาเปิดเท่านั้นแหละ ป้ายนั้นน่ะ
ก็รู้ใครถูกใครผิด เออก็อยาก
รู้เหมือนกันมา
กัดกันเอง
นี่
ว่ามา นี่แหละ รีบมาเลยค่ะงั้นก็ไปตรวจพอดี
เลย กูเถียงเนี่ยกูอยาก
ก็คือวันนั้นนะครับผมกลับบ้านตอนเย็นเนี่ยแหละแล้วก็ไปติดไฟแดงรัชดาลาดพร้าวอะครับผม
แล้วทีเนี้ยคือผมอะก็จอดอยู่ข้างรถเมล์รถเมล์ก็จอดอยู่นั่นแหละ
แล้วก็ได้ยินคือผู้หญิงโวยวายอยู่บนรถ อ่าผู้หญิงเสื้อสีแดงอะครับ
ตามในคลิปอะเออเราก็เห็นเราก็ได้ยินเขาพูดว่า
กูปวดขี้ ประมาณเนี้ยแต่คือด้วยความที่ว่าได้ยินอะ
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดประชดหรือว่าพูดจริงพูดเล่นอะไรยังไง
เพราะว่าคือจริงเขาอยากลงนอกป้าย
แต่ทีนี้ผมก็เข้าใจคนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถเมย์แหละ
ว่าเออตรงเนี้ย คือมันเป็นตามกฎตามอะไรอะเนาะ
คือจะไม่ให้ลงนอกป้ายแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งรถเนี่ยมันเป็นรถของขสมกโดยตรง
เออเป็นรถแดงอะไม่ใช่รถร่วมบริการอะเนาะ
เท่าที่ได้ยินก็คือได้ยินอยู่ประมาณนั้นแหละแล้วก็มองเหตุการณ์ก็เห็นที่เขาเข้าไปผลักกระเป๋ารถเมย์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ว่าอยู่อะอืมนั่นแหละ ก็คือได้ยินอยู่เท่านั้น แล้วก็เนื้อหาต่อไปก็ไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็เห็นแค่คุยแล้วก็บ่นบ่นบ่นบ่นอยู่บนรถนะครับใช่

คือเราเลี้ยวไปก่อนเพราะว่าเราขับมอเตอร์ไซค์ อ่าก็คือเราแซงรถเมล์ออกไปแล้วเราก็เลี้ยวขวาไปเลย
เออแล้วเราก็ไม่ได้รอดูเหตุการณ์อะไร อืมก็คือตามนั้นอะที่ได้ยิน
สมมุติถ้าเป็นเรา ถ้าเราปวดอึบนนั้นเราจะกล้าบอกแบบนั้นไหม อะฮะ
คือจริงถ้าเป็นผมนะผมก็จะกล้าบอกเหมือนกันนั่นแหละ
แต่คือเราก็ต้องดูเหตุการณ์นั่นแหละแต่เราคงจะไม่ได้ใช้อารมณ์แบบนั้นหรอก
อืมก็คือบอกเขาไปตรงๆแหละเออพี่ผมขอลงตรงนี้หน่อยได้ไหม
ผมไม่ไหวแล้วผมปวดท้องเออปั๊มอยู่ตรงข้ามข้างเนี่ย
เราก็สามารถที่จะเข้าไปได้อะไรประมาณเนี้ยครับ อืม ใช่ถูกต้องค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ใจเย็นๆกันนะเนาะอย่า
คือจริงก็เข้าใจทั้งคนขับรถเข้าใจทั้งกระเป๋ารถนั่นแหละ
แม้แต่คนขับรถเมย์เองกระเป๋ารถเมย์เองเวลาปวดท้องปวดอะไร
ยังไงเขาก็ต้องลงถูกไหมผมก็เห็นอยู่ประจำอะเมื่อก่อนอะ
นั่งรถเมย์เฮ้ยคนขับปวดท้องเขาก็จอดปั๊มแล้วก็วิ่งลง
เข้าไปเลยบางทีก็ต้องยอมจอดอืมถึงมันจะนอกป้ายก็เถอะ
แต่มันก็สุดวิสัยอะเพราะว่าการอั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
เข้าใจไหมอืมเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทนได้แค่ไหนอืม
แต่จริงถามว่าเคยผ่านประสบการณ์ไหมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ยังไงก็เคยผ่านนะจริงๆเคยผ่านกันทุกคนนั่นแหละ
ที่นั่งรถเมล์แต่อยู่ที่ว่าเราไหวแค่ไหนแค่นั้นแหละ
แต่จริงอย่างผมเองก็เคยไม่ไหวก็ขอลงก็ให้ลง
แต่ทีนี้ตอนที่นั่งตอนนั้นคือจริงมันไม่บ่อยหรอก
แค่ครั้งสองครั้งเอ่อแต่รถเมล์ที่เรานั่งอะ
เป็นรถร่วมบริการ อืม เอกชนร่วมบริการอะ
ผมคิดว่าเอกชนอะอาจจะอารมณ์มารวย แต่ทีนี้เพราะว่ายังไง
เอกชนอะมันก็ขึ้นตรงกับขสมกจริง
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้มงวดอะไรมากอืมแต่ถ้าเป็นของขสมกโดยตรงอะ
รถแดงรถสีส้มอะไรก็ตามอะเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ย
เราต้องยึดตามกฎปฏิบัติตามกฎนะ อืมอะไรประมาณนั้น
ถ้าปวดท้องจริงๆก็ขอให้บอกกันดีๆเนาะอย่า แบบนั้นเลย ใช่ ถูกต้อง
ครับ ครับ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
การที่มีผู้ผู้โดยสารเขาเหมือนโวยวายใส่เราในวันก่อนเป็นไงบ้างคะ ก็จุดเริ่มต้นคือผู้โดยสารขอลงนอกป้ายแล้ว
เราไม่ให้ลงเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเอง
กับข้อระเบียบบังคับที่เราปฏิบัติมาค่ะ เราก็จะแจ้งลูกผู้โดยสารทุกท่านอยู่แล้วว่า
ลาดพร้าวสี่สองเราจะจอดรถเป็นป้ายสุดท้ายเพราะว่าป้ายหน้ารถเราจะออกขวาเพื่อจะเลี้ยวขวาเข้าถนนรัชดาภิเษก
ค่ะมันจะทำให้ไปกีดขวางการจราจรค่ะเราก็ได้มีการแจ้งทุกครั้งทุกรอบ
ในป้ายลาดพร้าว สี่สิบสอง แล้วพอเลยป้ายลาดพร้าว สี่สิบสอง มาผู้โดยสารคนดังกล่าวก็มีการกดกิ่งที่จะลง
แล้วพอเราบอกว่าป้ายนี้เราไม่ได้จอดรับส่งค่ะก็มีการต่อว่าเราขึ้นมาตามที่ในคลิปออกไปค่ะ
ทำไมพี่เลือกไม่ตอบโต้ไหมที่เขามาด่าเราแล้วก็มาผลักเรา
เราไม่โกรธเพราะว่าบางทีเราเข้าใจนะว่าสภาพสภาวะเศรษฐกิจกับหัวอากาศอะไรหลาย ๆ อย่าง
อาจจะทำให้คนมีอารมณ์ที่รุนแรงขึ้น แต่เราเลือกที่จะควบคุมตัวเองได้ดีกว่า
เราเลยคิดว่ามันจะเป็นการดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่โกรธค่ะ ไม่โกรธ ก็ไม่โกรธเขาเนาะ
เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเราให้บริการเราก็เจอผู้คนมากมายในแต่ละวันนะคะ
ก็คือเราทำอย่างนี้ทุกๆวันอยู่แล้ว ใช่ใจเย็นแล้วก็อย่าไปคิดอะไรเยอะ
ก็ทำทุกอย่างให้มันมีความสุขแล้วก็อะไรเลี่ยงได้เราก็ควรเลี่ยงเพื่อลด ปัญหาที่จะตามมา
ค่ะเพราะเราต้องทำอาชีพนี้ไปอีกนานค่ะ